เรามาตามความคืบหน้า
ที่เกิดขึ้น เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้หน่อยนะครับ
ประมาณตีสี่ครึ่งที่หน้าตลาดยิ่งเจริญนะฮะ

แล้วก็มีการทะเลาะวิวาดกันทำร้ายร่างกายกัน

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะครับ

แล้วคนที่เป็นผู้ต้องหา

แล้วหน้ารถที่ไปชุลมุนกันอยู่เนี่ย

ผู้ต้องหานี่ก็เป็นชาย

อายุนี่คาดว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กว่านะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตโชเฟอร์แท็กซี่ชื่อว่านายสารวุฒิ
ตั้งปัญญาศักดิ์อายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
หลักฐานสำคัญของตำรวจก็คือนี่แหละครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพจากกล้องที่มีคนถ่ายไว้ได้นะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีสี่ครึ่งนะครับ

ที่บริเวณหน้าตลาดยิ่งเจริญบริเวณประตูทางออกที่สองนะครับ
นายสารวุฒิเสียชีวิต
แผลนี่คือถูกฟันที่ศีรษะหนึ่งแผลถูกแทงที่หลังหนึ่งแผล
รถแท็กซี่ยังจอดอยู่ที่เดิมติดเครื่องเอาไว้นะครับ
ตำรวจบอกว่าแม่ค้าที่ตลาดยิ่งเจริญให้การว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายยืนคุยกันอยู่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็เกิดการชกต่อยกัน
แต่ไม่ทราบรายละเอียดมากกว่านี้ของรถ
แล้วก็ขับรถหนีมุ่งหน้าไปทางแยกคอปอ

มักขับรถมารับส่งผู้โดยสารที่แถวนี้เป็นประจำนะฮะ

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยตลาดพ่อกงแม่ค้าอะไรบอกไม่เคยเห็น

จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็จะเห็นว่าระหว่างที่ผู้ก่อเหตุยืนคุยกับนายสารวุฒิอยู่นั้น
เหมือนกับจะหยิบสิ่งของออกมาจากกระเป๋ากางเกง

แล้วนายสารวุฒิผู้ตาย เห็นก่อนไงก็เลยชกเข้าไปก่อนเลยนะครับ
แล้วก็นู่นฮะล้มกันไปอยู่ที่หน้ารถแท็กซี่ของนายสารวุฒินะครับ

ตำรวจก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุจริงมันคืออะไร
กำลังเร่งหาเบาะแสของคนร้ายอยู่นะครับ

ใช่เห็นหน้าชัดเลยล่ะค่ะ